เพราะถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะคะเจ็ดมิถุนายนค่ะคุณผู้ชม
เราจะต้องถลกแขนเสื้อแล้วให้คุณหมอพยาบาลปักเข็มลงไปนะคะสำหรับการฉีดวัคซีน
กลุ่มที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน กับกลุ่ม เจ็ด โรคเรื้อรัง สี่จุดสาม ล้านคนนะคะ
กลุ่มแรกที่ลงทะเบียนค่ะหมอพร้อม รัฐบาลพร้อมหรือเปล่าไม่รู้
กรุงเทพมหานครเขาบอกเขาพร้อมแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ
นี่ลงพื้นที่ไปตรวจความพร้อมของหน่วยฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ย
เขาจัดไว้ทั้งหมด ยี่สิบห้า จุดด้วยกันนะคะ
คือผู้ว่าอัศวินบอกว่าตอนนี้เนี่ยใครก็ตามที่ไปลงทะเบียนรับวัคซีนผ่านระบบ
ก็ขอให้ประชาชนมาตามวันเวลาสถานที่นัดหมาย
ผู้ว่าราชการกรุงเทพยืนยันบอกว่าถ้าเกิดว่ามาตามนัด
จะได้รับการฉีดวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนตามนัดหมายเดิม

เพราะบางคนเนี่ยคือกังวลไงพี่ต้นบางคนเนี่ยคือถูกเลื่อนไปแล้ว
นัดเจ็ดมิถุนาเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาบางจุดบอกเลื่อนไปก่อน
จังหวัดบอกเลื่อนไปก่อนแต่สำหรับกรุงเทพประกาศเลย
ใครที่นัดเจ็ดมิถุนามาตามนัด

คำไหนคำนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ส่วนศักยภาพในการให้บริการการฉีดวัคซีนของกรุงเทพมหานคร ยี่สิบห้า หน่วยบริการเนี่ย
คือเดิมเนี่ยเรื่องของความจุศักยภาพในการฉีดรับได้สักประมาณวันละ สามหมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น คน
ตอนนี้ขยายแล้วรับได้วันละ เจ็ดหมื่น คนแต่อย่าเพิ่งดีใจ
มันก็มีข้อแม้อยู่ค่ะไอ้ภายใต้คำว่า เจ็ดหมื่น คน
ผู้ว่าบอกว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีน
ที่ได้รับการจัดสรรมานะจ๊ะ

ถ้ากระทรวงสาธารณสุขจัดสรรมาให้เท่าไหร่ก็ฉีดได้เท่านั้นแหละค่ะ ครับ
ทีนี้มันก็มีคนที่เป็นกลุ่มแรกเหมือนกันแต่ก็ตกขบวนนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม
ซึ่งตอนนี้ก็หยุดให้ลงทะเบียนไปแล้วสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ
ว่าราชการบอกว่าโครงการไทยร่วมใจ
จะนำประชาชนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มตกค้าง
เข้าสู่ระบบโดยให้สามารถลงทะเบียนผ่านระบบ
แล้วเดี๋ยวจะไปขอวัคซีนจัดสรรมาจากกระทรวงสาธารณสุข

ประชาชนกลุ่มนี้จะได้ฉีดวัคซีนแน่นอน
ขอชมนิดนึงได้ไหมก่อนที่จะไปที่อื่น ค่ะ
ผมว่ารอบนี้นะกรุงเทพมหานครตั้งหลักได้ดี
ตั้งหลักได้ดีแล้วก็รับมือได้ดีวางแผนได้ดีนะผมชมหน่อย ค่ะ

แต่ว่าต่างจังหวัดนี่สิปุ้ยพี่ต้น ครับผม

บางจังหวัดบอกเลื่อนบอกที่เคยบอกว่าเลื่อนไม่เลื่อนแล้วนะ
กลับมาเหมือนเดิมแต่ก็ฉีดได้เท่าที่มีนะ

คือเคยประกาศเลื่อนแล้วก็ออกหนังสือใหม่บอกไม่เลื่อนแล้วนะ
แต่ว่าไอ้ที่ไม่เลื่อนเนี่ยก็ฉีดได้เท่าที่มีนะ
เคยไม่เลื่อนแต่มาประมาณสักห้าพัน
แต่ไม่เลื่อนแล้วฉีดได้ตามเดิมมีพันเดียว
ที่เหลืออีก สี่พัน ก็กลับบ้านอยู่ดีแบบนั้น

ให้อารมณ์แบบนี้พี่ต้นอธิบายให้เข้าใจง่าย
ลักษณะคือนอนนะแต่นอนน้อย
นั่นแหละค่ะมานะแต่มาน้อยฉีดนะแต่ฉีดช้า
ก็มีแต่มันอาจจะไม่ครบถ้วนที่เคยบอกไว้นะ
ประมาณนี้กรุงเทพพี่เบิร์ตบอกว่า
ชื่นชมกรุงเทพพร้อม เชียงใหม่ พร้อมหรือ เปล่าถือว่า ดีอะดีอะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คุณเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์
ก็บอกว่ามีความพร้อมเต็มศักยภาพ
ในการให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนพร้อมกัน

ยี่ห้อนี้สำหรับเดือนมิถุนายนจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโดส
ที่ได้มาจะกระจายไปยังจุดฉีดวัคซีน สี่สิบหก จุด
ใน ยี่สิบห้า อำเภอตอนนี้กระจายไปเรียบร้อยแล้ว
วันนี้คาดว่าสามารถฉีดวัคซีนให้ประชาชนกลุ่มแรกได้สักประมาณ หกถึงเจ็ดพัน คน
คนที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อม
จะเข้ารับการฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนนี้ประมาณ หกหมื่น กว่าราย
มั่นใจว่าจะสามารถฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่ลงทะเบียน
ไว้กับระบบหมอพร้อมได้ครบทุกคนอันนี้เชียงใหม่นะคะ
แต่กรณีวัคซีนน้อยในบางช่วง
ล่าสุดค่ะหมอยงผู้วรวรรณท่านออกมา
ลักษณะคือไม่แน่ใจใช้คำว่าเปิดทางได้หรือเปล่า
ท่านบอกว่าตอนนี้กำลังวิจัยอยู่นะคะ
ว่าการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อสามารถที่จะทำให้ภูมิในร่างกายได้สูงกว่า
แบบนี้หมอยงบอกว่าภูมิมันจะเพิ่มมากขึ้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในทางปฏิบัติอย่าเพิ่ง
ในทางทฤษฎีมันได้เพราะว่าเด็กกรณีที่ไปฉีดวัคซีน
แรกอีกยี่ห้อหนึ่งเข็มที่สองอีกยี่ห้อหนึ่ง
ก็ภูมิขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ลักษณะการวิจัยแบบนี้หนึ่งมันจะเป็นการแก้ปัญหา

ทดลองแล้ว ทำเป็นเล่นนะเรื่องนี้
หมอเขาคุยกันในวงของเขานะผมก็ได้ยินมา
แต่มันไม่ได้มีบทสรุปออกมาเป็นทางวิชาการ
คือฉีดไข้ครับฉีดไข้นะ
มันก็เอาจุดดีของวัคซีนนี้กับจุดดีของวัคซีนนี้
มันไปเพิ่มภูมิคืออันนี้หมอก็คุยกัน
ผมก็ไปได้ยินมาเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีใครออกมาตีโป้ง

เพราะฉะนั้นเราเป็นคนรับการฉีด เลือกก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าตอนนี้จุฬาเขาขอทุนอยู่นะฮะทุนสนับสนุนการวิจัยเนี่ย
ถ้าเกิดว่าวิจัยแบบเป็นวิชาการออกมาแล้ว
ก็สามารถที่จะสลับฉีดกันได้นะคะ
ก็แก้ปัญหาเรื่องของวัคซีนไม่เพียงพอด้วย